วันนี้ก็มีการทำบุญเรียกขวัญให้ด้วยนะครับ
โดยที่ศูนย์วิปัศนาสากลไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายนะครับ
พระมหาวุฒิชัยวัชิระเมธีหรือท่านววัชิระเมธี
นำพุทธศาสนิกชนสวดมนต์แผ่เมตตาเรียกขวัญ
พระมหาวุฒิชัยวัชิระเมธีหรือท่านววัชิระเมธี
ร่วมกับปราศภูมิปัญญาล้านนาเชียงราย
ร่วมกันจัดพิธีขอขมาพญาถ้ำหลวงดอยนางนอน
ตามพิธีกรรมแบบโบราณล้านนาไทยที่ศูนย์วิปัสนาสากลไร่เชิญตะวัน
ตำบลห้วยศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
โดยได้สวดมนต์แผ่เมตตาเรียกขวัญหรือว่าฮ้องขวัญนะครับ
แล้วก็จุดเทียนชัยมงคลเทียนชัยมหามงคลเพื่อสร้างความสวัสดีมีชัยให้กับโค้ช
ที่อยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มกลางพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธีส่งพลังใจ
และบุญกุศลให้กับผู้ที่ติดอยู่ในถ้ำเป็นจำนวนมากนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มพิธีท่านววัชิระเมธีได้บรรยายธรรมให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม
ได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะครับ